เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นแล้วล่ะค่ะแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นกันออกมาเยอะมาก
สำหรับข้อเสนอต้องใช้คำว่าเป็นข้อเสนอนะคะ

ข้อเสนอของทางสบคตราดนะคะที่บอกว่าเวลาเรียนออนไลน์อะค่ะ
ให้นักเรียนทุกคนทุกชั้นเรียนใส่ชุดนักเรียนระหว่างการเรียนออนไลน์
พอคนเห็นเอกสารนี้คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากจริงนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้มีการชี้แจงแล้วว่าเป็นเพียงข้อเสนอ
ไม่ได้มีมติไม่ได้มีการบังคับออกมาว่าให้ใส่ชุดนักเรียนเวลาเรียนออนไลน์นะ
แต่มันหลากหลายความคิดเห็นมากต้องไปถามความคิดเห็นของน้องนักเรียนค่ะ

ใช่ค่ะน้องน้องนักเรียนค่ะถ้าหนูต้องเรียนออนไลน์แล้วใส่ชุดนักเรียน อืม
น้องหนูว่ายังไงคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ไม่ควรครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ออกไปไหนครับ
เพราะไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนระเบียบอะไรอย่างนี้ก็ไม่เกี่ยวกันครับ
เห็นไหมคะความคิดเห็นของน้องนักเรียน
น่ารักนะคะครับไม่อยากใส่ชุดนักเรียนเรียนออนไลน์เพราะเดี๋ยวต้องซัก
แล้วหนูก็ไม่ได้ซักเองคุณยายต้องซัก คุณยายต้องเหนื่อยซัก
ในเอกสารที่เขาแชร์กันเนี่ยเขาบอกว่าในข้อหกที่บอกเรื่องว่า
เรียนออนไลน์ก็ต้องใส่ชุดนักเรียนเพื่อความเป็นระเบียบและการส่งเสริมวินัย
ในช่วงการเรียนการสอนทางไกลคนก็เลยแบบแม่
มันจะส่งเสริมเรื่องของการเรียนยังไงหรือ
มาระเบียบวินัยอะไรกันเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านอะไรประมาณอย่างนี้
ผู้ปกครองว่ายังไงบ้างลองฟังซุ่มเสียงของผู้ปกครองดูบ้างค่ะ
ไม่ไม่สมควรที่จะใส่อะเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ไปโรงเรียนอะ
มันอยู่กับบ้านอะเนอะแล้วมันไม่รู้อะพี่ว่ามันไม่โอเคอะ
มันอยู่บ้านไม่เห็นจำเป็นจะต้องใส่ชุดนักเรียน
อืมเพราะว่าไม่ใส่ชุดนักเรียนเด็กมันก็เรียนได้
ไม่โอเคนะคะเพราะแบบว่าต่างคนต่างแบบผู้ปกครองเขาก็แบบว่า
เหมือนกับว่ามีภาระมีอะไรอย่างนี้ตลอดนะคะคือมันก็ไม่สะดวกเนอะ
ผู้ปกครองก็มองว่ามันเพิ่มภาระค่ะก็เรียนอยู่กับบ้าน
จะต้องไปหาชุดนักเรียนจะต้องไปซักไปรีดชุดนักเรียนให้มันสิ้นเปลืองทำไม
ผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อผู้มนุยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด
เพื่อที่จะขอสัมภาษณ์เรื่องนี้ล่ะค่ะท่านผอ.ไม่สะดวกให้รายละเอียดนะคะ
แต่นักข่าวของเราได้คุยกับท่านรองผอ นางอินทิราบุญวาที
ซึ่งก็ตอบคำถามนักข่าวเราว่าคือจริงแล้วเนี่ย
เป็นการประชุมทางจังหวัดนะ แล้วก็ผู้ที่เสนอความคิดนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขตการศึกษาเลย
การศึกษาก็เลยไม่มีรายละเอียดและไม่มีความเห็นในเรื่องนี้
แต่ว่าเรื่องนี้มันร้อนแรงในโลกโซเชียลมากจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สอบถามความเห็นพ่อแม่พี่น้องคิดยังไงกับข้อเสนอให้นักเรียนเรียนออนไลน์แต่แต่งชุดนักเรียน
เพื่อความเป็นระเบียบและเป็นการส่งเสริมวินัยในช่วงการเรียนการสอนทางไกลหรือเรียนออนไลน์
นี่นะคะถึงขั้นเปิดถามพี่น้องประชาชนเลย
อันนี้เฉพาะจังหวัดตราดนะที่เขามีเฉพาะจังหวัดตราดนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากค่ะส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยนะคะ
เราก็หยิบยกบางความคิดเห็นมาให้คุณผู้ชมดูก็แล้วกันนะคะ
เขาก็มองว่าจะต้องเป็นระเบียบให้ใครดูก็เรียนอยู่ที่บ้าน
ไหนจะต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตมันก็เปลืองแล้วนะจ่ายค่าไฟอีกมันก็ยิ่งเปลืองนะ
เอาเงินที่จะต้องไปซื้อชุดนักเรียนมานั่งเรียนออนไลน์เนี่ยไปจ่ายค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตดีกว่า
ก็บอกว่าชุดนักเรียนไม่ได้จำเป็นนะคะถ้าเรียนออนไลน์อยู่บ้านอะเรียนออนไลน์มันไม่ง่ายนะ
แค่ให้เด็กนั่งเรียนตรงตามเวลามีวินัยในการเรียนออนไลน์มันก็ยากแล้วนะจะต้องให้มันยากขึ้นด้วยการนั่งใส่ชุดนักเรียนไปอีกหรอนะคะ
หลายคนก็จะบอกคล้ายกันว่าเป็นการเพิ่มภาระนะคะเพิ่มภาระให้กับผู้ปกครองเพิ่มภาระให้กับเด็กๆด้วยนะคะ
แค่แต่งตัวให้เรียบร้อยถูกกาลเทศะก็พอนะคะ เรื่องนี้นะคะเป็นเพียงข้อเสนอนะคะคุณผู้ชมคะทางจังหวัดตราดบอกว่าไม่ได้มีมติอะไรออกมา ไม่ได้มีคำสั่งออกมาเพราะฉะนั้นการเรียนออนไลน์ก็ยังดำเนินการตามปกติใส่ชุดอะไรก็ได้นะคะ ครับ อ่า
สำหรับเรื่องนี้ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณหญิงกัลยาโสพลพนิ ชก็บอกว่า เรื่อง นี้ พ่อแม่ ทุกคนไม่ต้องกังวล นะคะสบายใจได้ นะคะ แค่ให้ น้องๆหนูๆ น้องๆ นักเรียนเนี่ยแต่งตัวให้ เรียบร้อยก็ เพียงพอแล้ว สำหรับ การเรียนออนไลน์แต่ถ้าโรงเรียนเปิดสิบ สี่มิถุนายน อันนี้แหละก็ ต้องใส่เท่านเป็น ผู้ว่าการ จังหวัด ท่านก็อยากเห็นจากความเรียบร้อยของ เ ด็ กๆเมื่อขึ้น จอแล้ว แต่ ว่า ในฐานะ ที่เป็นแม่นะคะ เป็นแม่ คนเป็น ยายเป็นครูเป็น รัฐมนตรีก็ให้ เข้าใจว่า การ ที่ on air ออนไลครับครื่อง แบบให้ เป็นไปตามระเบียบ นะคะก็จะเรียนออนไลน์ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ สาม มิถุนาย น น์on อะไร ก็ตาม onsite ก็ตาม ต้องสั่ง การให้ เรียบร้อย อ่าโรงเรียนไหนพร้อมไป เรียนที่โรงเรียนได้อันนี้แน่นอนฮะต้องใส่เครื่องแบบ นักเรียน ใช่
ลูกชายผมเปิดเทอมแล้วสาธิตเกษตรเรียนออนไลน์ที่บ้าน ก็คุณครูก็ให้ใส่ชุดที่เรียบร้อย ค่ะ ใช่ใช่แค่แต่งตัวเรียบร้อยเหมาะสมก็พอแล้ว ใส่เสื้อยืดเสื้อกีฬาหรือว่าอะไรก็ได้แต่ให้เรียบร้อยก็แล้วกัน ครับ แค่นั่งเรียนให้ให้ครบเต็มเวลาในการเรียนออนไลน์ก็ยากแล้ว ข้อสำคัญครูขออย่างเดียว อย่าปิดกล้อง ใช่ ถ้าปิดกล้องเนี่ยนะดิฉันประจำปิดกล้องแล้วไปไกลเลย
ถึงขั้นเขาบอกว่ายุคสมัยเรานะ จะโดดเรียนก็นู่นปีนข้ามกำแพง เดี๋ยวนี้ปิดกล้อง ค่ะ ค่ะ ใช่ดิฉันเรียนไงเรียนเรียนออนไลน์ใช่ไหมแล้วอาจารย์ดูรายการเราอยู่ดิฉันต้องพูดออกทีวีว่าเรียนออนไลน์แล้วปิดกล้องแล้วหลับ ครับ